ต่อกันที่ข่าวของคุณติ๊กกณิตธรินกันหน่อยดีกว่านะคะ
พูดแบบนี้หลายคนพอจะจำชื่อกันได้แล้วแหละ

หรือเรียกกันว่าอดีตภรรยาของคุณสอนรามนั่นเองนะคะ
อย่างที่พี่หนุ่มบอกไปทุกครั้งเลยบอกว่าไม่ได้กิดกันให้แม่เนี่ย

แต่ว่าต้องรอความพร้อมของคุณติ๊กก่อนให้ไปปรับปรุงตัวก่อนนะฮะ

เมื่อวานนี้เธอได้เจอน้องวีจิลูกสาวของเธอแล้วค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้เลยเธอเคยบอกเอาไว้ว่าอดีตสามีพี่หนุ่มสอนรามเนี่ย

ซึ่งเธอเองก็โพสต์โมเมนต์ดีกับลูกสาวนะฮะ
กอดทั้งอุ้มหอมแก้ม

คนที่นั่งอยู่ทางด้านหลังก็คือพี่หนุ่มสอนราม

ซึ่งสาวติ๊กเองก็บรรยายความรู้สึกเอาไว้ด้วยนะคะ
บอกว่าอย่าลืมสิ่งที่แม่กระซิบข้างหูหนูนะลูก
แม่รักวีจิค่ะแม่อยู่ที่นี่ไม่ได้ทิ้งลูกไปไหน
ทำภารกิจไม่นานเพราะมีคนใจดีหลายคน
ยื่นมือช่วยให้งานแม่มาบ้างค่ะ
เพื่อที่แม่จะได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมีชีวิตที่มั่นคง
จะได้มีเงินเก็บและแม่จะเลือกโรงเรียนที่ดีที่เหมาะกับลูกนั่นเองค่ะ
แต่ทั้งนี้ค่ะเราตามไปดูในอินสตราแกรมของพี่หนุ่ม
แล้วก็คุณติ๊กนะคะว่ามีโมเมนต์ดีแบบนี้แล้ว
เขาจะกลับมาฟอลโลกันแล้วหรือยัง

ในการที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องยากแต่ว่ายังไงก็ตาม
แต่ค่ะคุณติ๊กก็คือแม่ของลูกอยู่ดีค่ะ
ก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวนี้ด้วยแล้วกันนะคะ